เมื่อวานนี้สักสองทุ่มคุณผู้ชมที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ตำรวจทางหลวงเขาประสานกับตำรวจสภ.ภาชี อ่า
ก็มีการแจ้งข่าวกันว่ามีการขนย้ายแรงงานต่างด้าว
หน้าเลยปาดหน้ารถแล้วเรียกให้จอดเลย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะรถของผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ทางขวานะ
ฟอร์จูเนอร์ขาว รถตำรวจมาปาดปาดเข้าขวา ครับ
เข้าขวาปุ๊บค่ะหลังจากนั้นก็บอกให้ลงมาอ่า
ลงมาดูหน่อยซิว่ามีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
จริงหรือไม่นี่คือเมื่อวานนี้สองทุ่มเป็นถนน
สายนครหลวงภาชีครับ พอปาดได้ปุ๊บ เอาตัวคนขับลงจากรถก่อน
แล้วก็ควบคุมตัวไว้ นี่นี่ลงมาลงมา อ่าไปล้อมรถของผู้ก่อเหตุแล้วครับ
เป็นฟอร์จูเนอร์ขาวทะเบียนหกสี่เก้าแปดกำแพงเพชร
ส่วนอีกคันเนี่ยเป็นกระบะโตโยต้าสี่ประตูสีขาวทะเบียนแปดห้าสี่ห้ากำแพงเพชร
ไปเจอข้างในนะคุณผู้ชมเป็นแรงงานเมียนมาอัดแน่นเลยโอ้โหดู
นี่ไงที่เคยบอกว่าอยากให้ดูแบบว่าตอนเปิดอะพี่เบิร์ต อันนี้กระบะก่อนนะ

เปิดแล้วดูหน่อยข้างในยังไม่ต้องลงมานั่งกันอีท่าไหนเห็นป่ะ

ถ้าใครไม่เคยเห็นขนแรงงานต่างด้าวเขาอยู่กันแบบนี้
โอ้โห ผมถึงเคยถามไงมือใคร

น่าจะหกก็ซ้อนตักกันอยู่
คนข้างในคงได้แต่หายใจเข้าอย่างเดียว
เพราะว่าหายใจไม่ออกแล้ว แน่นเหลือ้ เกิน โอ

โอ้โห ดูดิออกมาทีละคนทีละคนทีละคน
รวมไปถึงนายอนุพงศ์แซ่ม้า

แล้วก็คนขับกระบะชื่อวิชาแซ่จ้าง
ตำรวจก็พาตัวทั้งหมดลงจากรถครับไปดูตอนนั้นฮะ มาทีละคนลงมาทีละคน ลงมาทีละคน ลงมาลงมา ลงมาดิมาดิมา
มามามามานี่ ยืนเรียงแถวยืนเรียงแถวนู่นเลย มาลงมาโอเค ไม่ต้องกลัวโอ้โห ไม่ต้องกลัวลงมาลงมาลงมา มาลงมาโอเค มายืนเรียงแถวเนี่ยมาเนี่ย อ่าลงมาลงมา

มามาทีละคนทีละคนค่อยๆไปไปทางนู้นเลยครับไปทางนู้นเลย

ก็จับลงมาจากรถครับแล้วก็แยกย้ายเป็นกลุ่มๆไป
ถามว่าก่อนจะมาถึงอายุทยาเนี่ยมาจากไหนกันมาก่อน
โดยผู้ต้องหาเนี่ยเขารับจ้างขนแรงงาน

จะไปส่งข้างโรงงานที่อำเภออุทัย
ได้ค่าจ้างคันละ หมื่นห้าพัน ครับ แต่กว่าจะมาโดนจับครั้งนี้ อืม
เคยทำมาแล้วสามครั้ง ตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหาคนขับ ค่ะ
ทั้งสองคนทั้งคนขับกระบะกับฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ฐานนำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาในเมืองโดยผิดกฎหมายครับ
ส่วนแรงงานชาวเมียนมาจะถูกผลักดันกลับประเทศต่อไป
โอ้โหตำรวจนี่การข่าวแม่นเหลือเกิน